พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำใหญ่ คอยซะจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไมนวลใหญ่ไม่มา
ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยผลัดเวลา นัดไว้ไม่มาพี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน
คอยเสียจนค่อนวันไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยนอ
พูดเองใช่ไหมเก็บลำไยให้พี่รอ
มดแดงกัดคอมารอคนสวยช่วยเก็บลำไย
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลก
ใครได้กินเหมือนมีโชคลำไยกระโหลกมันลูกใหญ่
เชื่อพี่เถิดนวลลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้
กินไป เก็บไป สนุกจะตายนวลเอ๋ย
คอยนวลอยู่ในสวน
ลำใหญ่ เก็บคนเดียวไม่ไหว
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย
นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย
ในสวน ลำไย
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลก
ใครได้กินเหมือนมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
เชื่อพี่เถิดนวลลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้
กินไปเก็บไป สนุกจะตายนวลเอ๋ย
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
เก็บคนเดียวไม่ไหว
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย
นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย
ในสวน ลำไย
เชื่อพี่เถิดมันมีโชคลำไยกะโลกมันลูกใหญ่